วันนี้ช่วงเย็นๆหน่อยนะฮะมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่สถานทูตของฝรั่งเศสวัย ห้าสิบหก ปีนั้นพลัดตกลงมาจากชั้น สาม ของสถานีรถไฟฟ้าตากสินนะเสียชีวิตคาที่เลย แล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์ว่าเขาไปเดินวนไปวนมาบนข้างบนก่อน แล้วก็พลัดตกลงมาเสียชีวิต ลักษณะเนี่ยท่าเนี่ยหัวปักพื้นเลยนะครับ นี่ฮะก็ไปเห็นเป็นสภาพศพของนายอาโนดูบูสอายุ ห้าสิบหก ปีนะฮะเป็นสัญชาติฝรั่งเศสครับซึ่งเคยเป็น

ทางติดตัวอยู่จึงเก็บไว้ตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำภรรยาของผู้ตายซึ่งเป็นคนไทย นะครับพร้อมกับจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งเอาไว้รอบ
พยานแวดล้อมได้ให้ความว่า

ผู้ตายเขานั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมาที่นี่ครับ

จากนั้นก็เดินวนไปวนมาก่อนจะเดินขึ้นไปซื้อตั๋ว

ภาพในกล้องวงจรปิดจับภาพได้ตอนเขาเดินอยู่ที่ริมระเบียงนะครับ
แล้วหลังจากนั้นราวห้านาทีก็พลัดตกลงมา
ในท่าหัวกระแทกพื้นปักไปที่พื้น
ตำรวจก็จะมีการสอบสวนขยายผลหาข้อเท็จจริงต่อไปว่า
เขาตั้งใจมาฆ่าตัวตาย
พลัดตกลงมาด้วยสาเหตุใดนะครับ